ถ้าคุณไม่ลงใต้เอาเป็นว่ามาใกล้ๆอีกนิดนึงแล้วกัน กำแพงแสน ที่ไหน
ไปเที่ยวชมวิวบอกว่าไปนั่งแช่เท้าในน้ำ
แบบว่านั่งที่แคร่ชมวิวไปโอ้โหเลิศบรรยากาศดีไปดูกันดีกว่าเนาะ
ว่ามันจะบรรยากาศดีขนาดไหนนะคะนี่คุณค่ะมันคือสวนทุเรียนแก่งตะลิ
ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอคลองศาลจังหวัดกำแพงเพชรนะคะดูบรรยากาศสิ
ใครที่ชื่นชอบแบบทำลำทานหุบเขาต้นไม้ใบย่าเนี่ยต้องชื่นชอบแน่เลย
เพราะว่าบรรยากาศนี้โอ้โหมีความเป็นธรรมชาติสุด

เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของสายชิวก็ว่าได้
และถ้าหากเข้าไปแล้วนะคะไปเป็นหมู่คณะไปกันแบบเป็นพักเป็นพวกกันอย่างนี้
คุณไปเรื่อยแล้วคุณก็จะมีจุดให้ชมวิวก็คือแคร่ไม้ไผ่นี่แหละ

เขาตั้งเอาไว้ริมทานน้ำใสไหลเย็น
ให้มานั่งพักชมวิวทิวทัศน์กินอาหารอร่อยกันไปเพลิดเพลินบันเทิงใจกันไป
หนูน้อยเนี่ยก็เอาห่วงยางมาเล่นนงเล่นน้ำกันแบบนี้นะคะ
ซึ่งแก่งตาลิแห่งนี้ค่ะเป็นของนายสิริบุญชูอายุห้าสิบหกปี
เล่าว่าพื้นที่นี้นะคะเป็นพื้นที่ที่ตัวเองซื้อเอาไว้ทั้งหมดสิบเจ็ดไร่
ข้างพื้นที่นี้ก็มีแก่งลำทานติดอยู่อยู่ใกล้กันเนี่ยคือมันติดกันเลยเป็นพื้นที่ติดกัน
วันหนึ่งก็จะมีเด็กมีนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาถามว่าที่นี่เนี่ยขายอะไรบ้างไหม
ลุงแกก็บอกว่าเออมาถามแบบนี้นะเราต้องหาอะไรมาแล้วแหละก็เลยปิ๊งไอเดียนะคะ
ทำเป็นกระต๊อบเล็กเอาแคร่มาตั้งทำให้เป็นพื้นที่ที่คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาได้แวะเวียนมานั่งชมวิวกันนะคะ

พอดีเห็นเด็กมันมาเที่ยว มาเที่ยวพักผ่อนกัน แล้วก็เด็กเขาบอกมีอะไรมาขายบ้างไหม ผมมาเที่ยวกันเนี้ย
ลูกชายก็เลยเอา สร้างกระต๊อบเล็กๆเอาของมาขายเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแนวคิดก็เลยตั้งซุ้มเล็กๆน้อยๆเป็นธรรมชาติไง
แบบไม่ได้ทำอะไรหวือหวาเนาะทำแบบเป็นที่พักผ่อนหลบฝนหลบแดดเงี้ย แต่คนก็มามาเที่ยวเรื่อยๆ

ใช่ก็เป็นแบบจุดเริ่มต้นเล็กอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมามากมายแล้วก็มากินอาหารกันอุ้ยจ้ำกันอย่างนี้อร่อย
นี่คืออาหารที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการไปล่องแก่งไปดูน้ำตรงน้ำตกก็คือส้มตำ
ทุกภาคต้องมีเมนูนี้ ค่ะเป็นเมนูเด็ดเมนูชื่อดังเป็นเมนูสมานสามัคคีใครก็กินได้อเด็ดอร่อยนะคะ ครับ
ทำให้ตอนนี้ค่ะที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะวันหนึ่งเนี่ยมีคนเข้ามาเป็นร้อยร้อยคนเลยค่ะ
แต่ว่าเข้ามาแล้วนี่นะดีมากเลยเพราะว่าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเลย
เที่ยวฟรีจอดรถก็ฟรีเข้าห้องน้ำก็ฟรีส่วนอาหารที่เห็นเนี่ยหาซื้อกันมาเอง
เตรียมกันมาเอง คุณอยากจะทานอะไรซื้อมาตามอัธยาศัย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเสร็จแล้วต้องเอากลับด้วยนะพวกขยงขยะอะไรพวกนี้ รักษาความสะอาดช่วยกันนะ
เพราะว่าเราจะได้มีธรรมชาติสวยแบบนี้ให้ได้ชมกันไปอีกนานแสนนาน
เห็นอย่างนี้แล้วเตรียมแพ็คกระเป๋าไปได้เลยค่ะที่สวนทุเรียนแก่งตาลิตำบลโป่งน้ำร้อน
อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
กำแพงเพชรเราจะนึกถึงอะไรกล้วยไข่
ชิลมากใช่ กระยาศาสตร์กับกล้วยไข่นะ กระยาศาสตร์
ไปนั่งแช่นั่งแคร่แช่เท้ากินกล้วยนะคะคุณ
แช่ทั้งวันให้เท้าเปื่อยไปเลย โอ้โหมันจะเปื่อยไป
เปื่อยขนาดนั้นนี่คือกินได้เลย นะคะ เออ ไม่ใช่ขาไก่นะคะ เอา
วิวดีวิวสวยเป็นอีกแบบที่ท่องเที่ยวหนึ่งในกำแพงเพชร
อยากไปนะอยากไป อยากไปทุกที่เอาจริงนะ
คือบางทีเวลาเราดูเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่าไปหมดทุกที่เลยอะ
น่ากินทุกอย่างน่าไปทุกที่
คือแค่ลำพังเมืองไทยอย่างเดียวยังเที่ยวได้ไม่ทั่วเลยคุณ